เชิญครับคุณเรื่องอะไรเจนนี่

เจนี่อยู่ไหน ออนไลน์ค่ะพี่ออนไลน์ค่ะพี่ คุณรถเมย์เชิญ

เดี๋ยวลองดูภาพก่อนลองดูภาพแล้วพี่ค่อยว่ากัน

ใน ละคร เป็นภาพใน ละครทำไมอะเจนนี่ท้องอะไรอะ
นี่กำไรมาสหรือเปล่าใช่ไหมละครเรื่องกำไรมาส
ไม่หรอกจริงมัน ใส่ชุดมัน เป็นมุมกล้องหรือเปล่า
ใส่ชุดด้วยหนูว่าบางทีบางทีเขาจะมีภาพจีบภาพอะไรอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม

จีบผ้าอะไรบางทีก็อาจจะเป็นไปได้บ้าง
บางจังหวะเห็นไหมคะเป็นผ้านุ่งอะเป็นผ้าถุงเป็นอะไรแบบนี้
นี่แต่ล่าสุดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา

คุณกึ้งเฉลิมชัยเขาลงรูปนางไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกัน

ก็สวยนะเห็นไหมดูสิน่ารักออก เออเขา

คุณกึ้งเขาชอบไปเกาหลีอยู่แล้วเพราะว่าเขามีเหมือนกับธุรกิจอยู่เกาหลี
แบบว่าเอาศิลปินมาอะไรอย่างนี้

อีกหนึ่งเรื่องครับวันที่สิบเจ็ด
อย่างที่บอกว่าหวยออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมไทยรัฐทีวีเนี่ย

ถ่ายทอดสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะคะ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดด้วยตั้งแต่บ่ายสองเลย

ใครที่เป็นคอตัวเลขก็อย่าลืมติดตาม
โอเคนะครับวันนี้นะฮะก็

มันสรุปมันเหลือกี่ตัวเลขจริงที่ควรจะดูเนี่ย
ส่วนใหญ่ห้ามาจริงเห็นไหมเนี่ย

แปดกับห้า แปดกับห้ามาเยอะมาก
รุปแปดห้าห้าแปดนะน่าสนจริง

ผมว่าสี่สิบ เอาละต้องมีสักเลขหนึ่ง

ลอตเตอรี่นะอย่าไปซื้อหวยไม่ดีนะครับ